มาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรในไทยบ้างนะคะ
กองหน้าคนใหม่วัย ยี่สิบห้า ปีนะคะเข้ามาเสริมทัพ
ไทยลีกฤดูกาลสองพันยี่สิบค่ะเซ็นสัญญาหนึ่งปีด้วยกัน
เจ้าตัวก็บอกนะคะว่าเคยติดตามบอลไทยมาระยะหนึ่งค่ะ
เพราะเคยเล่นให้กับทีมในลีกของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้
ส่วนเป้าหมายคือการปรับตัวให้ได้เร็วที่สุด
และก็ช่วยทีมลุ้นแชมป์ในปีนี้ให้ได้ค่ะ
ถือเป็นผู้เล่นรายที่สองต่อจากสหรัฐกัญญโรธ
ที่ทางเมืองทองยูเนเต็ดเสริมทัพเข้ามาค่ะ
หวังว่าการได้นักเตะคนนี้เข้ามาค่ะ
น่าจะเข้ามาทดแทนการหายไปของเฮอร์เบอร์ตี้ได้ค่ะ
มาต่อกันที่บิ๊กปอมนายอดีศักดิ์เบนจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด
เดินทางไปชมการซ้อมและให้กำลังใจฟุตซอลทีมชาติไทยค่ะ
โดยเวลานี้บิ๊กหม่อมก็บอกว่าฟุตซอลไทยเหลือเวลาอีกแปดสัปดาห์เท่านั้น
ในการที่จะเข้าสู่ทวนาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย
แล้วก็หวังว่าทวนาเมนต์อุ่นเครื่องที่หาดใหญ่ที่จะมีขึ้น สองถึงแปด กุมภาพันธ์นี้
น่าจะมีส่วนช่วยให้ทีมสามารถแก้ไขข้อบกพร่องที่ยังมีอยู่ได้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าปัญหาความรุนแรงระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน
ทำให้ อีรักกับกาต้าเป็นสองทีมที่ถอนตัวออกจากทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องไปแล้วนะคะ
และณตอนนี้ค่ะฝ่ายจัดการแข่งขันนะคะก็กำลังหาทีมเข้ามาแทนเพื่อให้ครบหกชาติเท่าเดิม
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนี่ก็คือถ้าหากว่าเติร์กเมนิสถานค่ะไม่สามารถเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียได้
โดยการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียก็จะแข่งขันกัน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคมนะคะ